อีกหนึ่งเหตุการณ์บนท้องถนนนะคะ อันนี้ก็ชาวเน็ตมาวิจารณ์ถึงความผิดถูกเช่นเดียวกัน
เหตุการณ์จักรยานยนต์ชนท้ายแท็กซี่ที่เหยียบเบรกกลางถนนโล่ง
จนร่างเนี่ยลอยละลิ้วข้ามฝั่งโชคดีที่ไม่เกิดอุบัติเหตุซ้ำ
นี่ค่ะมอเตอร์ไซค์ตามหลังมาอยู่ดี
เหยียบเบรกกระทันหันไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเนี่ยค่ะ

คือคนก็วิจารณ์ว่าหนึ่งแท็กซี่ผิดที่อยู่ดีเบรกกระทันหัน

ในเน็ตเขาวิจารณ์กันสองมุมนะลองเข้าไปอ่านดู
แต่แต่เบรกแล้วแล้วชนแล้วรู้ว่าชนทำไมหนี
คือเขาถามว่าตกลงแล้วใครผิด
เหมือนกับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่เขาถ่ายคลิป

คนที่เขาถ่ายคลิปเขาบอกว่าตัวรถจักรยานยนต์เนี่ยเขาก็ไม่เจ็บอะไรมาก

ตัวคนขับแท็กซี่เหมือนเขาก็ลงมาดูรถเขานะ

อะไรแบบนี้คือต่างฝ่ายต่างก็แบบอะ ช่าง มันไป ต่ออา ไม่มีใครเป็นอะไร
เป็นภาพบันทึกได้จากกล้องหน้ารถ
เห็นว่ารถแท็กซี่เขียวเหลืองเปลี่ยนเลนส์
แล้วก็เบรกกระทันหันในจังหวะที่ถนนว่าง
แล้วก็รถกระเด็นข้ามไปอยู่ในอีกเลนส์
ก็เพจดังเอาไปแชร์ต่อเหมือนเดิมค่ะ
ก็มีคนที่มาวิพักษ์วิจารณ์กันนะคะ
บอกว่าเกือบซวยเพราะคนอื่นแท้ดีที่เบรกทัน
ไม่งั้นคงนอนใต้ท้องรถ
ก็แบบที่พี่มิ้วบอกแหละค่ะก็วิจารณ์กันเอ๊ะ
ไม่ เข้าใจว่า เออใครผิดใครถูกนะคะตกลง ใครผิดกันแน่
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราก็เลยติดตามเรื่องนี้
ยังคุณโจ้เจ้าของคลิปบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวาน
ช่วงเวลาประมาณ๕โมงเย็นบนถนนพระราม๒
ขาออกมุ่งหน้าไปยังถนนไปยังจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
หลังเกิดเหตุก็ได้จอดรถลงไปให้ความช่วยเหลือ
คนขับรถจักรยานยนต์ซึ่งไม่ได้รับบาดเจ็บมาก

เลยก็ไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีกันแต่อย่างใด
ถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์กันไปนะคะ